ได้ออกคำสั่งบล็อกเฟซบุ๊คเป็นเวลาสามวัน
แล้วอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงค่ะ

ประชาชนจำนวนมากเขาแสดงพลังอารยะขัดขืนกัน
โดยใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์อย่างเฟซบุ๊กเนี่ย
เป็นพื้นที่ในการเคลื่อนไหวของพวกเขานะคะ
ติดตามจากรายงานของทีมข่าวต่างประเทศค่ะ กองทัพเมียนมาสั่งบรรดาบริษัทท
บริการอินเทอร์เน็ตในเมียนมารวมทั้งบริษัทโทรคมนาคมของรัฐ เอ็ม พี ที ปิดกั้นการเข้าถึง Facebook สังคมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นเวลา สาม วัน ตั้งแต่ สี่ กุมภาพันธ์จนถึง เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ โดยกระทรวงโทรคมนาคมและสารสนเทศของเมียนมาได้ออกจดหมายเผยแพร่ทางออนไลน์เมื่อคืนวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เพราะหลังจากกองทัพได้ก่อรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาล

ที่มาจากการเลือกตั้งตามกระบวนการประชาธิปไตย
มีชาวเมียนมาร์จำนวนมากที่ได้ใช้เฟซบุ๊กในการเคลื่อนไหว
ทำอารยะขัดขืนต่อต้านรัฐประหาร
ซึ่งมีผู้ใช้บริการ ยี่สิบสาม ล้านคน

ในขณะที่บริษัทเทเลนอร์สัญชาตินอเวย์ระบุว่า
บริษัทได้บล็อกการเข้าถึงเฟซบุ๊กตามคำสั่งของกองทัพ
นายแอนดี้สโตนโคศกเฟซบุ๊กกล่าวว่า

และขอให้ทางการเมียนมากลับมาเปิดให้บริการเฟซบุ๊กดังเดิม
เพื่อที่ประชาชนในเมียนมาร์จะได้สามารถติดต่อกับครอบครัว
เพื่อน และการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่สำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศขณะนี้ได้
ขณะที่ประชาชนต่างแสดงความไม่พอใจ
ที่ถูกปิดกั้นการรับรู้ข่าวสารทุกทาง
ด้านนายแอนโตเนียลกูเตรสหลักขาทิกรัม
สหภัณฑ์ประชาชภาพธรรมัน
ร่วมกดดันกองทัพพม่าก่อรัฐประหาร
รวมทั้งอยากให้เกิดความเป็นเอกภาพในคณะมนตรีความมั่นคง

ต่อเหตุการณ์รัฐประหารในเมียนมา
เพราะรับไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้ง
และเหล่าคณะผู้นำทหารที่ก่อรัฐประหาร

นี่ไม่ใช่วิถีทางในการปกครองประเทศ

เดินหน้ากดดันกองทัพเมียนมาให้ปล่อยตัวนางซูจี
โดยนายเน็ตไพรส์โฆษกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐ

ยืนยันจุดยืนให้กองทัพเมียนมาร์ปล่อยตัวนางองซานซูจี
และแก่นำคนอื่นทันที
มีการโพสต์ข้อความทางทวิตเตอร์ว่า
พร้อมเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ พร้อมขอให้กองทัพเมียนมาปล่อยตัวทุกคน
และถอนข้อกล่าวหาทั้งหมดด้วย
โดยประชาธิปไตยจะต้องไม่ถอยหลัง
และทางการอังกฤษจะมีการหารือกับพันธมิตรชาติอื่น
เพื่อดำเนินการในขั้นต่อไป